อีกหนึ่งความชัดเจนที่หลายคนอยากได้ก็คือ
กรณีไฟไหม้บ้านของคุณบอลบางแก้ว

ก็ยังคงมีข้อกังขาทั้งจากครอบครัว
แล้วก็จากประชาชนอีกหลายคนเหมือนกันค่ะ

จำลองเหตุการณ์ที่บ้านของคุณบอลเลยนะคะ
เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา

ได้เดินทางมาติดตามความคืบหน้า
คดีไฟไหม้บ้านนายพงเพชรสินสุวรรณ
หรือว่าบอลบางแก้วอดีตนักร้องชื่อดัง
ที่เทศบาลตำบลลาดสวาย
โดยมีชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
และตำรวจสพคูคศมาร่วมประชุมด้วย
ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ
จากนั้นพลตำรวจเอกวิรัชัยก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า
ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานเรื่องผลตรวจ

ของเพลิงไหม้ในบ้านบอลบางแก้วได้ว่า
มันเกิดจากการวางเพลิงหรือเกิดจากอุบัติเหตุ
แต่ผลการชนะสูตรศพของนางสาวสุภานี

ได้สรุปสาเหตุการเสียชีวิตแล้วว่า
มาจากการสูดดมควันเข้าไปเป็นจำนวนมาก
ทำให้ขาดอากาศหายใจและเสียชีวิต
โดยพบว่าหลอดลมมีคราบเขม่าวควันไฟปนเปื้อนอยู่
ขณะที่บาดแผลตามร่างกายของผู้เสียชีวิต

ร่องรอยฟกช้ำหรือร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายนั้นไม่มีค่ะ
สาเหตุการตายของแพทย์โรงพยาบาลภูมิพล

เนื่องจากการสูดควันเข้าไป

ที่เกิดจาก ไฟเผาและลอก
ก็สอดคล้องกับที่แพทย์ตรวจมาครับ
แต่แพทย์ก็ยืนยันนะครับว่า
ไม่ได้มี บาดแผล
ที่เกี่ยวข้องกับการพกช้ำ
หรือว่าเกิดการกระดูกหัก
หรือว่าเกิดการทำร้ายร่างกายอะไรนั้น

แพทย์ก็เขียนความเห็นมาชัดเจนครับ

ไปที่บ้านของบอลบางแก้ว

และจำลองเหตุการณ์ในช่วงที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะ
โดยการจำลองเหตุการณ์นั้นบอลบางแก้วและครอบครัวไม่อนุญาตให้สื่อเข้าไปเก็บภาพนะคะ
แต่จากการสังเกตอยู่ด้านนอกเนี่ยก็พบว่าในบ้านเนี่ยมีบอลแล้วก็บาส
คือคนใส่สูตรน้ำตาลค่ะส่วนบาสเนี่ยใส่สูตรสีแดงนะคะ
แล้วก็มีน้องสาวที่ยืนให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่
จากนั้นก็ออกมาสรุปผลการจำลองเหตุการณ์นะคะว่าการจำลองเหตุการณ์ในวันนี้ทำให้การหาข้อเท็จจริงมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
โดยระหว่างจำลองเหตุการณ์เนี่ยบอลก็อธิบายค่ะว่าตอนนั้นเขาอยู่ชั้นล่างของบ้าน
แต่พอเกิดไฟไหม้ก็พยายามเข้าไปช่วยระงับเหตุแล้วก็จะขึ้นไปช่วยแฟนสาวนะ
แต่พอไฟมันไหม้มันเกิดขึ้นรวดเร็วเนี่ยเขาเข้าไปในห้องแล้วก็ช่วยไม่ได้จริง
ทั้งนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันนะคะว่า ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาใดๆกับฝั่งครอบครัวของนายบอล
เพราะทุกคนยังถือเป็นพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุและไม่มีใครตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ยืนยันว่าภายในเดือนมกราคมปีหน้าคดีนี้จะได้ข้อสรุปอย่างแน่นอนค่ะ